เมื่อวานคุณอาริยาเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
กรณีพระแชทมาหาสาว
แล้วก็ช่วยตัวเองคาจีวอนให้สาวดู
รวมถึงชักชวนสาวให้มามีเพศสัมพันธ์ด้วย
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตามเจอ

แล้วก็สารภาพบอกอัตมาผิดไปแล้วอัตมา
ไปแล้ว และมีอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่เขาอ้างไงเพิ่งเสพครั้งแรก
แต่ต่อให้อ้างแบบนี้แน่นอนค่ะความผิดมันมีอยู่แล้วเนาะ
แน่นอนความผิดทางวินัยสงฆ์
ความผิดทางคดีต่างทางกฎหมายก็มีนะฮะ
เป็นกรณีที่หญิงสาวคนหนึ่งวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะฮะ
ออกมาเปิดเผยบอกว่ามีผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
จีวอนสีส้มแบบนี้อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
รูปร่างผอมศีรษะโล้นแล้วก็ทักแชทเชิงลามกมา
วีดีโอคอลมาสำเร็จความไคร่ให้ดูทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ยังชักชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์
เธอก็เอาคลิปนี้เป็นหลักฐานในการไปแจ้งความนะฮะ
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดเฉพาะกิจ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำกำลังลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ
เพื่อไปสืบหาว่าพระรูปนี้เป็นพระที่วัดไหน
ปรากฏว่าเป็นพระแห่งหนึ่งในพระที่อยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ในตำบลนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จะมาบวชได้เพียง๑สัปดาห์เท่านั้นเอง
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพระรูปดังกล่าวมีท่าทางตกใจ
พยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้ตะคุบ
ไม่ใช่ ได้นิมนต์ นิมนต์มาสอบปากคำก่อน
แล้วก็เปิดคลิปวีดีโอที่เป็นหลักฐานให้ดู
ทำให้พระรูปนี้หน้าถอดสีเลยนะ
รับว่าเป็นบุคคลในคลิปดังกล่าวจริง
อกจากนี้ยังมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดอีกด้วย

ซึ่งเจ้าตัวถึงกับยกมือไหว้ขอโทษนะฮะขอโทษ
อัตมาผิดไปแล้วอัตมาผิดไปแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันนะฮะว่าต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ถอดสีแบบนี้ก็ต้องไปถอดจีวรศึกด้วยนะฮะ
ฟังเสียงช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวหน่อยฮะ ไม่ได้ เจ้าหน้าที่ครับ ไม่ได้ตามกฎหมายนี่ครับ คนมาเอาไปเข้านี่ไม่ได้ จะยอมซึกเลย ตอนนี้ยังเทพยาด้วยไหมครับผมรู้ว่าหมดเลยนะ เทพยาด้วยค่ายาด้วยนะ นะครับ
มันก็มีทั้งทางกฎหมายแล้วก็ทางวินัยสงฆ์ด้วยนะฮะ
ก็ต้องไปปัสสาวะทั้งจีวอนแล้วนะครับ
ปรากฏผลออกมามีสารเสพติดในร่างกาย
เมื่อตรวจค้นในกุฏิพบอุปกรณ์การเสพยาบ้าอีกหนึ่งชุด
ทีนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้เจ้าอาวาสทราบ
แล้วก็ได้ดำเนินการศึกจากการเป็นพระทันที
ก่อนนำตัวเข้าบำบัดต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของการที่ไปอะไรนะเขาเรียกคุกคามสาวเนี่ย
ก็ต้องว่ากันไปตามคดีอีกนะครับ